นอกเหนือจากนี้นะเดี๋ยวจะพาไปทานสตอเบอรี่

แล้วก็รสชาติเด็ดอย่างนี้เลย

แบบสด ตลาดนัดเด็กดอย

ที่บ้านใหม่ร่องกล้าตำบลเนินเพิ่ม
มีทางด้านนายมณิษฐ์ซึ่งเป็นนายกสมาคมสาพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดพิศนุโลกเป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้
เขาจัดขึ้นมาทำไมรู้ไหมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน
ภายในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงการแข่งขันก็มีการประกวด
หรือแม้กระทั่งการชิมส้มตำสตอเบอรี่

เอาสตอเบอรี่มาทำเป็นส้มตำอะ
คิดดูแล้วกันมันจะอร่อยขนาดไหน
แล้วก็คนที่รักสตอเบอรี่พลาดไม่ได้นะครับ
กับการที่ได้โอกาสมาเลือกซื้อสตอเบอรี่

ซึ่งเป็นสตอเบอรี่ที่หวานนิดเปรี้ยวหน่อย

แถมดูสิครับโอ้โห
ใหญ่มาเริ่มเทิม

โอ้โหช่างภาพตากล้องที่ซูมเข้าไป
ไม่เห็นอกเห็นใจพวกเราคนที่รักสตอเบอรี่เลยนะ
เห็นแล้วมันอยากจะกินอยากจะกัดสักคำนึงอะครับ

แถมรสชาติเนี่ยอร่อยด้วยนะ
ถ้ามาซื้อที่นี่ราคาเป็นยังไง

เพียงกิโลกรัมละสามร้อยบาท
แต่ได้ของสดใหม่แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะ ใช่ครับเรียกได้ว่าของสดจากสวนเลยก็ว่าได้นะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ภายในงานยังมีของดีจากจังหวัดพิศนุโลกมาให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อกันแบบจุใจอีกด้วย
บอกเลยมาที่นี่ฟินทั้งงานครับได้ทั้งกินได้ทั้งของฝากกลับไป
แถมยังสนุกสนานกับกิจกรรมที่เขาจัดเอาไว้ให้ด้วย ย้ำกันอีกทีกับเทศกาลกินสตรอเบอรี่ภูหินร่องกล้าที่บ้านใหม่ร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโล
ว้าว อืมนะเราไปชมวิวทิวทัศน์ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วก็มาเก็บสตรอเบอรี่สดๆเลิศมาก ใช่ครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ